คุณผู้ชมลองสังเกตนะคะเดี๋ยวจะมีรถจักรยานยนต์

ทั้งรถทั้งคนเหินไปแบบนั้น
ข้ามกำแพงเลยอะ คำถามคือแล้วทำไมคุณต้องไปแซง
ทำไมคุณต้องขี่มาเร็วขนาดนั้นแล้วมันอันตรายมากเลยอะค่ะ
เป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้างในวงกลมสีแดงนะคะขี่มาเร็ว
แล้วก็แซงแล้วรถจักรยานยนต์คันที่อยู่ด้านหน้าเขาจะเลี้ยวขวาพอดี
ก็เลยจังหวะมันแบบโอ้โหจะชนกันอยู่แล้วอะ มันก็เลยเหินไปเลย
ชนกับทางเท้าลอยข้ามกำแพงไปเลยค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่
ตำบลนาดีตัวเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
เจ้าของคลิปบอกว่าขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมหน่อย
พี่วินคนนี้เจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะคะ
ที่เห็นเหินไปข้ามกำแพงไปเนี่ยค่ะเจ็บหนักอยู่เหมือนกัน
คนที่เห็นคลิปนี้ก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะไม่ได้จะไปซ้ำเติมคนเจ็บนะคะ
แต่คนที่มาแสดงความคิดเห็นเนี่ยมันมีหลายข้อความที่ทีมข่าวของเราบอกว่าโอ้โห
เขาก็คิดคำพูดกันเก่งเนาะชาวเน็ตนะคะเช่นเรื่องวุ่นของวัยรุ่นทำรอบ
ทำรอบ วินแรงแซงฟุตปาดเป็นญาติกับวินดีเซลป่ะครับ
แต่ว่าเขาก็มาแสดงความคิดเห็นตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะว่าทำไมคุณซิ่งจังเลย
นี่นะคะคุณผู้ชมก็แสดงความคิดเห็นผ่านทางเพจไทยรัฐนิวส์โชว์กันเยอะมากเลย